เช้าวันอาทิตย์เมื่อวานนี้นะฮะที่ผมบอกอะ
เขาบอกว่าเป็นเมนูโปรดด้วยกุ้งกระเทียม
ต้องเป็นคนใกล้ชิดเท่านั้นถึงจะได้กิน
ดูดูลีลาการจับตะหลิวสัก

นี่เมื่อวานครับ คือท่านบอกว่าท่านขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติและปรารถนาดี
ด้วยการเชิญไปร่วมตอบคำถามหรือดีเบตในเวทีต่างๆ
แต่คุณ นะฮะพลเอกประวิทย์บอกว่าคือเป็นหัวหน้าพรรค
เป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็ยอมรับว่าประเทศควรจะมีผู้นำที่มีความรู้ความสามารถ
เพื่อเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ
จริงอยู่การพูดมันจะเป็นการแสดงวิสัยทัศน์นะครับ
เป็นการทราบถึงประสิทธิภาพผู้นำ

การพูดไม่ใช่วิธีเดียวที่จะจะทำให้ประชาชนรับรู้ถึงความสามารถครับ
นี่คือบางคนคิดอาจจะคิดแล้วทำ
บางคนคิดแล้วไม่ได้ทำนะฮะ ครับ
คุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศที่หน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงกันก่อน
ตอนนี้นะครับ โอ้มีเยาวชนนักเคลื่อนไหวมานะฮะ ค่ะ
คุณตะวันแล้วก็คุณแบมมาด้วย นะครับก็มีข้อเรียกร้องนะครับของของของกลุ่มนะ
ที่ ที่มา มีเยอะเลยค่ะจริงๆไม่ว่าจะเรื่องปากท้องจริงๆเราก็สนใจ
จุดยืนของเขา แต่ว่าเรามอง นะครับ
คือถ้าจะพูดถึงการเลือกตั้งในครั้งนี้พลเอกประวิทย์เนี่ย
เมื่อวันก่อนเพิ่งออกจดหมายเปิดผนึกใช่ไหมฮะ
เรื่องของ การเป็นสอสอด้วย
เพราะว่ามันก็มีคำถามว่าเดี๋ยวขอดูภาพพลเอกประวิตร
ที่ทำกับข้าวเมื่อวานหน่อย นะฮะ อ่าอ่าครับ
คือบิ๊กป้อมเนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะ
ขอดูภาพบิ๊กป้อมเมื่อวานหน่อยนะฮะที่ทำกับข้าวนะครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ บอกว่า มันมีคำถามว่า
เป็นแคนดิเดตนายกแล้วเนี่ยควรจะเป็นสสด้วยไหมนะฮะ
ซึ่งพลเอกประวิทย์มองว่าควรจะเป็นสสด้วย
แล้วก็ลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่หนึ่งใช่ไหมฮะเพราะว่าจะได้สง่างาม
มันก็จะมีคำถามไปถึงแคนดิเดตนายกของภาคอื่นว่า

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรี
อันนี้ทางรวมไทยสร้างชาติเนี่ย เขาบอก เขาบอกเขาบอกชัดแล้วว่าไม่ลงสส ไม่ลงนะฮะ
ใช่ไหมอย่างเพื่อไทยคุณแพทองทานคุณเศรษฐา
อันนี้ไม่ลงสอสอซึ่งแต่ละคนก็จะมีอ่า
เรื่องของแนวทางแตกต่างกันไปแต่รัฐมนุนไม่ได้กำหนดนะฮะ

คนไปโจมตีท่านไงว่าเรื่องของการพูดเนี่ย
มันอาจจะทำให้สู้พักอื่นไม่ได้
คือท่านบอกว่าผู้นำที่พูดเก่งดีเบตไม่ดีนะฮะ
ตัวอย่างประเทศไทยในอดีตใครอะโอ้โห
ท่านยกขึ้นมาผมตกใจเลยนะครับพลเอกเปรมตินสุรานนท์ นั่นไงนะฮะ โอ้โห
ท่านยกถึงตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็พูดถึงในต่างประเทศอีก ค่ะ

ฉะนั้นท่านก็บอกว่าเรื่องของการดีเบตเนี่ยเอาล่ะ
มันเป็นกติกาของสังคมที่คุณจัดขึ้นมา
ที่อยากจะให้ผู้นำแสดงวิสัยทัศน์แต่มันก็ไม่ใช่ตัวชี้วัดเสมอไป
ข้างหลังของผมข้างหลังของเราเป็นยังไงเนี่ยพี่อุ๋ย

เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามี พรรคอื่นมาอีกเดี๋ยวคงจะทยอยทยอยกันมา โอ้โหเขาปักหลักตรงนี้เลยนะ เอา